ดูเรื่องนี้หน่อยนะครับเพราะว่าเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีนะครับ
แต่เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นบ่อยนะฮะ
สำหรับน้องที่ลงไปเล่นน้ำกันนะครับ
ก็มีเสียชีวิตไปสองศพก่อนหน้านี้
อีกคนนึงเนี่ยสาหัสนะฮะที่บุรีรำนะครับ
ล่าสุดน้องอีกคนนึงก็เสียชีวิตตามเพื่อนไป

วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพพร้อมๆกันทั้งสามศพนะครับท่านผู้ชมครับ
น้องที่เสียชีวิตคนล่าสุดก็คือน้องมาวินเด็กชายวัยเจ็ดขวบนะฮะ
คุณพ่อคุณแม่เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ก็ร้องไห้กันนะฮะอยู่ที่หน้าโรงศพนะครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะฮะ
เราย้อนให้ชมหน่อยนะครับหลังจากที่ญาติญาติก็ยังทำใจไม่ได้
น้องมาวินวัยเจ็ดขวบ ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับ
หลังจากบาดเจ็บสาหัสจากการจมน้ำที่ริมฝ่ายบ้านตาเสา
ตำบลตาเสาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีลำ
เมื่อบ่ายยี่สิบสองธันวาคมก็จมน้ำพร้อมกับเพื่อนนะฮะ
เพื่อนเนี่ยเสียชีวิตไปสองศพนะ
แต่ว่าน้องบาวินสาหัสนะฮะแล้วก็เสียชีวิตนะครับ

งานศพนี่ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือ
คุณยายของน้องมาวินนะครับชื่อคุณยายก้อน

ยายบอกรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีหลานอยู่คนเดียว
นะยายก็นั่งร้องไห้
รูปคลำลงศพตลอดเวลา
คือคิดถึง จะคิดถึงหลานไปรับไปรับยาหลานตอนเย็นก็
ยายขอตังค์ห้าบาทออกจากโรงเรียน
ยายขอตังค์ห้าบาท มาถึงบ้าน
ยายขอห้าบาทอีกซื้อขนม

ยายก็ให้ไปซื้อมากิน

อยู่เนี่ยนะครับญาติญาติไปทำ

ก่อนหน้านี้นะฮะ คือญาติ

ที่เกิดเหตุหรือเปล่าแต่สุดท้าย

ชีวิตน้องมาวินได้นะครับ
มีคุณพ่อ

ของน้องมาวินที่เสีย

ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่ารับไม่

นาดนี้ แล้วมันไม่มีลางบอกเหตุอะไร
มาก่อนเลยนะครับ คือ
แต่มันก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะฮะที่คุณพ่อน้องภูเก็ตบอกนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่หมู่บ้านเนี่ยเคยมีงานกระถิ่น
แล้วมีพระมาทัก ชี้ไปที่สระน้ำที่เกิดเหตุนะครับ
ที่บริเวณริมฝ่ายบ้านตาเสานะฮะ
พระเนี่ยบอกว่ามีเจ้าที่ตรงนี้ต้องการเอาชีวิตเด็กที่มีผมจุกสามคนไปเป็นกุมาร
จะเอาไปช่วยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตอนนั้นทุกคนในหมู่บ้านก็ไม่ได้ติดใจ
ค่ะก็คิดว่าเออก็คงไม่มีอะไรหรอกนะฮะไม่ได้ติดใจอะไร
จนมาเกิดเหตุการณ์เนี่ยครับน้องภูเก็ตลูกชายจมน้ำเสียชีวิตพร้อมกับเพื่อนๆรวมสามศพเนี่ยนะ
คนในหมู่บ้านเนี่ย ก็เลยพูดถึงเรื่องที่พระรูปนี้เคยมาทัก
แล้วก็มาสังเกตดูนะครับพบว่าตัวน้องภูเก็ตกับเพื่อนที่ชื่อน้องพอตที่เสียชีวิตพร้อมกันเนี่ย
มีผมจุกบนหัวทั้งคู่นะฮะ แต่น้องมาวินไม่มี เพียงแต่ว่าทั้งสามคนเนี่ยเป็นเพื่อนที่รักกันมาก อืม ค่ะ
จะเอาเด็กไปสามคนไปเป็นกุมารเลี้ยงเขาครับ ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายให้เขาครับ
นี่ฮะอายุเจ็ดขวบทั้งสามคนนะครับ ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับศพของเด็กๆทั้งสามรายเนี่ยนะคะ
ญาติก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน วันนี้ก็นำศพมาทำพิธีชาปนกิจ
ที่วัดบ้านตะเสา ทำพิธีชาปนกิจ

และสุดท้ายคือร่างของน้องมาวิน
บรรยากาศเศร้ามากจริงค่ะคุณผู้ชม
ไปดูเหตุสลดนี้กันหน่อยนะคะ

น้องมาวินกับเพื่อนนะคะรวมแล้วห้าคน
เล่นกันที่ริมฝ่ายหลังเลิกเรียน
แล้วก็มองเห็นคันเบ็ดฝรั่งอยู่ริมสระ

พยายามจะยื่นมือไปคว้าไปหยิบอะนะคะ
กลายเป็นว่าลื่นถลายตกลงไปในน้ำสามคน

ก็เลยรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือ

แล้วก็เลยวิ่งย้อนกลับมาช่วยกัน
แต่ไม่ทันค่ะเสียชีวิตไปสองคน
น้องมาวินตอนแรกเนี่ยก็ช่วยมาได้
ปั๊มหัวใจขึ้นมาได้นะคะแล้วส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายน้องมาวินก็มาเสียชีวิตไปอีกคนนึง
รวมแล้วสามศพนะคะจากเหตุการณ์นี้
แล้วเด็กอายุเพิ่งเนี่ยค่ะเจ็ดขวบค่ะ
ฝ่ายน้ำนี้นะคะอยู่ในพื้นที่บ้านหนองแวงหมู่เก้า

ห่างจากโรงเรียนวัดบ้านตาเสา
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่น้องทั้งสามคนเรียนอยู่

สระนี้กว้างประมาณร้อยห้าสิบเมตร
ยาวสองร้อยเมตรลึกประมาณสามถึงห้าเมตรนะคะ

คุณผู้ชมคะก็มีเรื่องราวความเชื่อด้วยนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ลือกันว่า
ฝ่ายน้ำที่เด็กทั้งสามคนตกลงไปเสียชีวิตเนี่ย

มีคนเสียชีวิตจุดเดียวกันหกศพนะคะ
ยังมีควายจมน้ำตายไปหนึ่งตัวด้วย
รวมแล้วคือเจ็ดชีวิตที่ที่สระนี้สระน้ำตรงนี้
ชาวบ้านบอกว่าบางทีกลางดึกได้ยินเสียงค่ะ
เป็นเสียงเด็กเล่นน้ำกันอยู่กลางสระเลย

ฝ่ายตรงนี้เคยเป็นวัดเก่า
มีการเตรียมการกันว่าโอ้โหควรจะตั้งศาลไหม
ควรจะมีสารให้ผี
ให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาตรงนี้ไหม
นี่เมื่อคืนว่ายังเด็กยังลงลงเล่นน้ำปักปักปักเลย

เด็กสามคนที่ตายเนี่ยมันก็ยังอยู่ตรงนั้นเลย คือตรงนี้

ทางผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่ปีเครือจันทร์อายุห้าสิบสองปี
ผู้ใหญ่บ้านกระสังหมู่แปดตำบลตาเสาอำเภอห้วยราช
บอกว่าฝ่ายน้ำตรงนี้มีคนไปเล่นน้ำบ่อยที่ผ่านมาเคยไปช่วยคนตกน้ำ
จนรอดมาเนี่ยหลายคนมากครับแต่จุดที่เด็กเด็กตกลงไป
ส่วนตัวเชื่อว่าเป็นจุดอาถรรพ์อันนี้ความเชื่อส่วนตัวของผู้ใหญ่นะคะ
เพราะว่าคนที่ลงไปแล้วตกไปตรงนี้ไม่รอดไม่รอดสักราย
คนที่ตกลงไปถึงแม้จะว่ายน้ำเป็นยังไม่รอดเลย
ที่ผ่านมาเคยประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้านในพื้นที่แถวนั้น
ว่าห้ามลงไปหาปลาห้ามลงไปเล่นน้ำ
แต่ส่วนใหญ่คนก็ไม่ค่อยจะเชื่อหรือบางทีก็พลาดตกลงไปก็มีค่ะ
ผู้ปกครองเขาบอกให้ไปดูเด็กด้วยเด็กมาเล่นน้ำอยู่
ระวังมันจะจมนะเพราะน้ำตรงนั้นไม่มีประวัติการเสียชีวิต
เพราะเคยมีเด็กคนหนึ่งที่จมผมไปช่วยทันผมวิ่งจากโน่น

แล้วก็ไม่มีไม่มีตายเลยแต่ตรงนี้ถ้าเป็นปั๊บ ทุกรายครับ
ตอนนี้ชาวบ้านก็กังวลไปกันหมดแล้วฮะ ใช่ค่ะ
คือถ้ากังวลหรือหวาดกลัวก็ต้องเชื่อทางที่ ผู้ใหญ่บ้านแกบอกนะ
คือลูกหลานหรือว่าผู้ใหญ่ก็ตามเนี่ยต้องระวังฮะลงไปบางทีสภาพของพื้นที่มันอาจจะแบบเป็นแอ่งแล้วลงไปแล้วผลุบไปเลยมันก็ ยังไงก็ช่วยตัวเองไม่ทันเหมือนกัน ใช่ค่ะ
แต่ทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เอาอย่างนี้เพื่อความสบายใจของชาวบ้านด้วยเดี๋ยวจะสร้างศาล ปู่ตาหรือว่า ตายายอะไรแบบนี้ฮะปู่ย่าตายายประจำหมู่บ้านเอาไว้ข้างสระ นะ แล้วจะทำบุญใหญ่ด้วยจะได้หมดเคราะห์กันชาวบ้านจะได้คลายความกังวลนะครับ ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อนะไม่ใช่แค่น้องๆสามศพนะฮะหลายศพมาแล้วนะครับ ครับต้องระวังนะคะ